คือเธอเนี่ยนะไปคบกับผู้ชายเป็นตำรวจ
มาทราบภายหลังว่าสุดท้ายตัวเองไปเป็นเมียน้อยเขา

แต่ผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวจะเลิกกับเมียหลวง

สุดท้ายเจอเมียหลวงฟ้องข้อหาเป็นชู้
แต่ล่าสุดครับสามีที่ว่าที่บอกจะมาเลิกกับเมียหลวง
จะมาคบกันอ้าวไปติดเด็กเอ็นหายไปซะอย่างนั้น
ไม่ส่งเสียค่าเลี้ยงดูนะครับ
ก็เลยออกมาร้องสื่อแบบนี้
เธอก็ใช้ตัวเองว่าเธอก็เป็นภรรยาน้อยนั่นแหละนะฮะ

เป็นตำรวจระดับภูมิกับในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
ตรวจสอบความผิดทางวินัยของฝ่ายสามี

แต่สามีก็ไปมีภรรยาน้อยอีกคน
แล้วก็ไม่ยอมส่งเสียเงินเลี้ยงดูตัวเองกับลูก
ผู้เสียหายบอกว่าเจอกับผู้ชายในปีหกหนึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นผู้กำกับเลย
คุยกันไปคุยกันมาก็มาสารภาพว่าอ้าวมีภรรยาอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเลิกกันนะกับภรรยาหลวง
เนี่ยเดี๋ยวจะมาคบกันนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดตัวนะสุดท้ายไปถูกเมียหลวงเขาจับได้
ฝ่ายชายบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเริ่มต้นใหม่กันสองคนเดี๋ยวจะไปเลิกกับเมียหลวงมา
แต่ไม่เลิกครับก็กลับไปอยู่กับเมียหลวงเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็บอกว่าเลิกไม่ได้
จากนั้นฝ่ายชายให้เงินมาหนึ่งล้านเป็นค่าเสียเวลาในการคบกัน
ระหว่างที่เลิกกันไปมารู้ตัวอ้าวท้องครับท้องเสร็จปุ๊บไปบอกผู้ชาย
ฝ่ายชายก็ส่งเงินเดือนให้เดือนหนึ่งสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้าง
พอคลอดลูกฝ่ายชายก็ขึ้นเป็นผู้กำกับนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเสียให้เธอกับลูกเนี่ย
ของเงินเดือนก็มีการเจรจากันแล้วก็ทยอยทยอยส่งมานะฮะ
รวมแล้วไม่ต่ำกว่าแสนบาทต่อเดือนว่าอย่างนั้นนะฮะก็ได้เป็นแสนมาสักประมาณสองปี
หลังจากนั้นสามีก็เป็นภูมิกลับไปจนปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาปีที่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ยอมส่งเสียเธอกับลูกเลยแล้วก็มีการท้าให้เธอฟ้องร้องด้วย
นะฮะแล้วบอกว่าถ้าถ้าเรื่องไปถึงสื่อเมื่อไหร่จะฆ่าทั้งครอบครัว

แต่ทั้งหมดที่ผมบอกไปอันนี้เป็นฝ่ายที่ฝ่ายผู้หญิงกล่าวอ้างนะ
ยังไม่ได้บอกเป็นความจริงเท็จอย่างไรนะครับ
ต่อมาเขาบอกว่าฝ่ายผู้ชายมีการฟ้องหมินประมาท
เรียกค่าเสียหายสามแสนนะฮะ
และร่วมมือกันกับภรรยาหมายถึงภรรยาหลวงเนี่ยนะฮะ
มาฟ้องว่าเธอเป็นชู้เรียกค่าเสียหายเธออีกหนึ่งล้านบาท

และฝ่ายชายเสนอเงื่อนไขมานะ

แต่ห้ามไปยุ่งกับเขากับการทำงานของเขา

สุดท้ายเธอบอกว่าเธอเนี่ยเหมือนถูกกันแกล้ง
ก็เลยออกมาร้องทำหนังสือไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ให้ตั้งกรรมการสอบทางวินัยผู้เป็นสามี
แต่ฝ่ายชายเป็นตำรวจในพื้นที่ก็เลยกังวลว่าตัวเองจะไม่ได้ความเป็นธรรม
ก็เลยออกมาร้องเปลี่ยนคณะทำงานไปเรื่อยนะครับ
สุดท้ายแล้วยอมรับนะว่าตัวเองเป็นเมียน้อย
ไม่ถูกต้องอันนี้ยอมรับการออกมาอาจจะถูกสังคมโจมตีแต่ที่ออกมาเพราะอยากให้ฝ่ายชายได้รับโทษท
นะครับ สังคมก็อาจจะด่าเรา ด่าค่ะแน่นอนแต่ว่าในตอนนี้ที่เราออกมาเนี่ย

มันไม่มีความคืบหน้าแล้วรอให้เขาคิดได้
หรือกับมารับผิดชอบอะไรเขาก็ไม่รับอยู่แล้ว
เรานั่งเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านเนี่ย
เราต้องรับหมายสารมาเรื่อย
กลายเป็นเขามากระทำกับเรา
ทั้งที่เรา เขาฟ้องหมินประมาทค่ะ
เรียกสามแสนแล้วก็ร่วมมือกับภรรยาฟ้องชู้เราต่อ

ถูกให้ออกเลยแล้วถูกริบขั้นริบเงินเดือนยึด

เพราะว่าทุกวันนี้ดิฉันก็หาเลี้ยงลูกเองทุกอย่าง
ไม่ได้รับคือเขาไม่มีความรับผิดชอบไม่เหมาะสมที่จะเป็น
ผู้บริหารผู้บังคับการระดับสูงเลย
แต่สิ่งที่เขาทำมันโหดเยี่ยมเกินไป
เขายังจะฆ่าเราจะฆ่าลูกอีก
ถ้าหากเรามาเปิดเผยกับสื่อ
เขาก็บอกว่าถ้าปล่อยให้เป็นข่าวกูแค่ฆ่ามึง
จริงผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูข่าวนี้ก็มีความรู้สึกอยู่ในใจ
เธอเองก็บอกว่ายอมรับว่าผิดยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเวรกรรม
เพราะว่าก็ไปเอาสามีเขามาแต่อยากให้ฝ่ายชายเนี่ยได้โทษทางวินัย
เพราะถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรอีกเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมแฉเหมือนกัน

ก็เดี๋ยวดำเนินการตามขั้นตอนแล้วก็รอผลว่าผลสอบจะออกมาอย่างไร
ก็ขอให้เธอนั้นอยู่กับลูกอย่างปลอดภัยแล้วกันนะครับ